ต่อเนื่องกันเลยละกันก็ขับขับรถ อยู่เออ

ผู้ชายคนนี้เขาก็อยู่บนถนนเขาก็ขับขับรถไป

แล้วนี่คือภาพที่เขาเห็นค่ะ
เด็กคลานอยู่บนถนน

ช็อกยัง มาจากไหนอะ เด็กมาจากไหน ดอม เด็ก
เล็กมาก นะ เล็ก มากคือ แวะ ใช่ กลางเลย นะ
จังหวะที่แบบอุ้มขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชม

ทีแรกก็นึกว่าเด็กที่เหมือนโตนิดนึงแล้วแล้ววิ่งได้

แล้วนี่เด็กเล็กอยู่เลย
ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชมดูสิเจอตรงเส้นเหลืองตรงกลาง

เห็นบ้านที่แบบอยู่ริมถนนเลยอะมันต้องผ่านแบบ
ซอยนี้ ดงกล้วยตรงนี้ไปก่อนใช่ดอมนี่แหละ เห็นแล้วก็หวาดเสียวค่ะ
พี่พลเมืองดีใครอะพี่ไกรเริกชัยศรีชุติชัยหรือว่าพี่โอ๊ต
เล่าให้ฟังว่าผมกำลังจะไปวัดห้วยด้วนที่หนองบัวนครสวรรค์น่ะ
จะไปรับพระแล้วผมก็เห็นว่าเอ้ยตอนขับรถมาอ้าวทำไมคันข้างหน้าจอดอะ
ผมก็เลยต้องชะลอที่แรกนึกว่าอุบัติเหตุหรือพี่เขาทำของตกหรืออะไร
ต้องไปเก็บหรือเปล่า ปรากฏว่าเห็นเด็กคลานออกมาครึ่งถนนแบบเนี้ย ครับ
พี่โอ๊ตเขารีบไปช่วยเลยอุ้มเด็กเลยแล้วแป๊บเดียวพ่อของน้องอะก็
เดินออกมาจากบ้านทีนี้ก็เลยขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีนี้พอพี่โอ๊ตเขาส่งน้องเสร็จนะเขาก็รีบออกมาเพราะว่าอย่างที่บอกไง
เขาจะรีบไปรับพระแต่โอ้โห ทำไมทำไมปล่อยให้เด็กออกมาแบบนี้
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นพี่ตกใจขนาดไหนเนี่ย
ตอนนั้นก็ตกใจครับตอนเห็นตอนแรกก็ตกใจครับแล้วก็ลงได้ลงไปช่วย
แล้วก็ถามหาพ่อแม่เด็ก ตะโกนตะโกนถามว่าใครคือพ่ออะไรประมาณนี้ครับ
ก็รู้สึกดีครับบางทีก็เราก็แบบ รู้สึกดีพี่แบบเราก็ทำอยู่แล้วเรื่อยพี่บางที
ใช่ครับแต่อันนี้มาเจอกับตัวแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะไอ้นี่
บางคนก็ทักมาขอบคุณในเฟสก็เยอะครับ
โอ๊ตพี่สุดยอดมากเลยอ่ะแล้วคนก็ทักแบบไปขอบคุณ
แต่อีกมุมนึงน่ะพ่อแม่เด็กรวมถึงถ้าเกิดว่าพ่อแม่ที่ดูข่าวนี้อยู่
แล้วบ้านอยู่ริมถนนอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะพี่เบิร์ดดอม
ที่เราเตือนเตือนเตือนตลอดเลยบ้านอยู่ริมถนน
ระวังลูกจะออกมานอกรถบ้านอยู่ใกล้แหล่งน้ำระวังลูกจะตกน้ำ
คือคุณพ่อคุณแม่กรณีนี้ของเด็กคนนี้อย่าโกรธเบิร์ตนะ
กรณีนี้มันเกินไป ท่านดูลูกยังไงอะ
ยังไงถึงให้ลูกเด็กแดงขนาดนี้เล็กขนาดนี้
คลานออกมาอยู่กลางถนนได้เนี่ยโอ้โหผมผมขออนุญาตตำหนินะ
นะครับตำหนิแล้วก็ขอให้ให้ดูแลให้ให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
โอ้โห นี่น่าจะแบบยังไม่สองขวบแน่นอนอะ
เล็กขนาดนี้ยังไม่ถึงขวบเลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
คืออันตรายทั้งกับเด็กและอันตรายกับรถที่ขับผ่านไปผ่านมา
เกิดหักหลบอะ แล้วมันมีแค่สองเลนสวนกันอะเออ
หักหลบคือลงข้างทางแล้วนะ ครับ ระวังระวังนะคะ ครับ